พอพูดถึงเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
พูดมาแค่นี้หลายคนจะคิดว่าโอ้โหต้องแฉเรื่องอะไรอีกแน่เลย
แล้วก็จริงด้วยค่ะคุณผู้ชมภาพที่อยู่ด้านหลังนี้
ข้าราชการเป็นระดับผอของเทศบาลนะ

แล้วเขาบอกว่าชาร์จตั้งแต่คันเก่าจนคันเก่าพังซื้อคันใหม่มา

เรื่องนี้ต้องตามต้องตรวจสอบกัน
คุณชาร์จไฟฟรีมันเป็นแบบนี้

ฟฟรีแต่ว่าเป็นภาษีประชาชน
ข้าราชการเป็นถึงระดับผู้อำนวยการกองคลัง
ของเทศบาลตำบลธาตุทองที่ภูเขียวของชัยภูมิ
ลักไก่ใช้ไฟหลวงเอารถอีวีเนี่ย
รถพลังงานไฟฟ้ามาชาร์จในเทศบาล
บางวันเสียบเข้าเสียบเช้าบางวันเสียบสาย
ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยทำมานานแล้ว
ตั้งแต่รถไฟฟ้าคันเก่าชาร์จจนพังอะ
ที่ชาร์จเอ่อพอคันใหม่ก็เอามาชาร์จตรงนี้อีก
เอามาชาร์จเหมือนเดิมดราม่านี้ค่ะวิจารณ์
นะฮะแม่มาชาร์จไฟหลวงแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ทำไงล่ะนายกเทศมนตรีตำบลท่าทอง
นายยุทธศาสตร์วัชระธนาคมต้องออกมาชี้แจงค่ะ
นายกเทศมนตรีบอกแบบนี้บอกว่าเห็นโพสต์แล้วนะ

ผอคลังเนี่ยเอารถไฟฟ้ามาชาร์จไฟของเทศบาลใช้ไฟหลวงจริง
แต่ก็ให้ทางจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
ลองฟังนายกเทศมนตรีหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ก็ทางจังหวัดก็ขอดำเนินการในเรื่องการสอบสวน เองดำเนินการเองในส่วนของท่านผอ.คลังนะครับก็ต้องไป สอบสวนที่จังหวัด
บางวันที่เอามาชาร์จก็งั้นแกกลับบ้านไม่ได้ครับ นี่แหละค่ะแล้วก็
คุณผู้ชมตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อได้จริงอยู่นะคะ
ว่ามีความผิดไหมถ้าเกิดตรวจสอบแล้วอ้าวผิด
จะต้องโดนดำเนินการทั้งทางวินัยแล้วก็อาญาแบบไม่มีละเว้นเลยนะคะ
แล้วติดตั้งสถานีชาร์จอุ้ยเรื่องนี้เนี่ยทางด้านทางด้านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่อย่างพลโทสานติสกุลตนาคเนี่ย
ก็สั่งให้ตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้ว่ามีการติดตั้งสถานีชาร์จ
โดยไม่ได้ขออนุมัติอย่างเป็นทางการ จริงๆนะแต่ตอนนี้แก้ไขให้ถูกต้องแล้ว
แล้วเขาแยกมิเตอร์ไฟฟ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจะได้จัดเก็บค่าบริการให้กับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะบอกว่าทางกอรมนเนี่ยไม่ได้มีนโยบายบริการให้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
รวมถึงสั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงอย่างละเอียดเพื่อลงโทษผู้ที่กระทำผิดต่อไปด้วย

เมื่อกี้นี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านก็เอาภาพใหม่มาโพสต์นะว่าพอเป็นข่าวมิเตอร์ก็มา ไอตัวชาร์จนั่นแหละ